คุณผู้ชมฮะประเด็นใหม่ที่เกิดขึ้นท่ามกลางการคลี่คลายคดีของคุณแตงโม
นั่นก็คือเรื่องของการที่คุณแตงโมได้รับรางวัลจากรายการรายการหนึ่งนะครับ
เป็นเงินประกันอุบัติเหตุซึ่งยอดเงินอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยค่ะเอ๊ะคนที่จะรับผลประโยชน์ตรงนี้เนี่ย
ระบุชื่อเอาไว้ใส่ชื่อเอาไว้เป็นลูกของคุณกติก
แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของคุณแตงโมอย่างน้องอิสเตอร์หรือเปล่า
อันนี้มันกลายมาเป็นประเด็นนะคะแล้วล่าสุดเนี่ย
เมื่อวานนี้ทางเพื่อนของคุณตังโมก็คือคุณแอนนา
มีการโพสต์โพสต์หนึ่งเอาไว้เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
โพสต์ที่คุณแอนนาโพสต์เอาไว้เนี่ยข้อความนั้นเนี่ยมันเขียนว่า
คนคนนั้นจะรู้ไหมนี่ค่ะแตงโมใส่ชื่อลูก
ไว้รับผลประโยชน์ในประกันอุบัติเหตุเธอควรรักเขาเธอควรดูแลเขา
เหมือนที่เขาดูแลแล้วก็รักลูกเธอเนี่ยแหละค่ะ
ลูกในที่นี้คือน้องอิสเตอร์วัยหกขวบนะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะก็มีอีกรูปหนึ่ง
เป็นภาพที่คุณตังโมถือกรมทันประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านบาท
จากรายการทีวีนี่นี่อันนี้ค่ะเห็นไหมคะสีน้ำเงินสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าคุณตังโมมีประกันจากรายการนี้
แล้วก็ยืนยันว่าน้องอิสเตอร์เป็นลูกบุญธรรมของคุณตังโม
ก็น่าจะถูกระบุเป็นคนรับเงินกรมทันตรงนี้นั่นแหละ

อย่างน้อยโมก็มีประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านจากรายการซุปตาพาฟินเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมมันมีช่วงที่คุณแอนนาคุณฮิปโปเขาไลฟ์
แล้วเขาพูดถึงเรื่องประกันล้านหนึ่งด้วยเดี๋ยวลองฟังกันหน่อยค่ะ

คือยังดีที่เขาออกมาพูด เวลาที่ออกมาพูดเนี่ย
เรายังได้ฟังเรื่อยๆ แล้วเรายังได้จับต้นชนปลายว่า

คือประกันเนี้ยเป็นประกันที่ได้จากรายการซุปตาพาฟิน

ซึ่งเขามีการแจกประกันในรายการ ทุก
เป็นประกันอุบัติเหตุมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สูงสุดนะ
ซึ่งคนที่เป็นพยานในวันนั้นคือกติก กติก
แล้วก็ อืม ก็ ต้องทราบซึ่งกติกก็คือต้องทราบ ถูกไหม
ชื่อผู้รับผลประโยชน์นะฮะก็คือเป็นน้องซึ่งเป็นลูกนะฮะ

ไม่เปิดเผยชื่อจริงแต่อันนี้ให้พี่แอนนาดูเฉย
นี่ อันเนี้ยเขาแคปมา benefit เห็นไหม ดูสิ

ส่วนคุณฮิปโปเธอยืนยันบอกว่า
เธอเป็นครีเอทีฟของรายการซุปตาพาฟินนี่แหละฮะ
แล้วก็การถ่ายทำรายการก็คืออยู่ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นรายการซุปตาพาฟินอยู่ในช่องแกรมมี่เขานะครับ
ในรายการมีการมอบเงินประกันเกิดขึ้น
ซึ่งวงเงินประกันอุบัติเหตุเงินสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทจากทิพยประกันภัยนะครับ
และทีนี้คุณฮิปโปได้รับคำเตือนมาจากคุณธัญญา
คุณธัญญาเป็นเจ้าของรายการนะครับ
ในรายการมีคุณธัญญากับคุณเอกกี้เป็นพิธีกร
ส่วนคุณธัญญาเป็นเจ้าของรายการและคุณธัญญาก็โทรมาบอกฮิปโป
มาคุยกับฮิปโปบอกว่าฮิปโปเอ๊ะจำได้ไหม
รายการของเราเคยแจกเงินประกันอุบัติเหตุ
วงเงินสูงสุด หนึ่งล้านบาทให้กับแตงโมด้วย
ปอนเซอร์ที่เขาสนับสนุนก็คือทิพยประกันภัยจำได้ไหม
เออคุณฮิปโปบอกเออใช่จำได้ค่ะนะครับ
และทีนี้ก็มีการไปตรวจสอบกับทางประกัน
ว่าตกลงแล้วนะฮะในรายชื่อที่คุณแตงโมเนี่ย

มอบเงินวงมอบวงเงินอุบัติเหตุสูงสุดหนึ่งล้านบาทให้ใคร
สรุปแล้วผู้ได้รับผลประโยชน์คือน้องอิสเตอร์ลูกบุญธรรม
หรือว่าเป็นลูกแท้ของกระติกนั่นเองนะครับ
คือเขาบอกว่าโอ้โหเซ็นกันกลางรายการเลยนะฮะ
และทีนี้ครับก็คุณฮิปโปก็ยังบอกอีกว่า
ตอนนั้นคุณแตงโมคุณกติกเขาดูแลกันอยู่
แล้วก็ตอนที่มอบเงินประกันกันเนี่ยนะฮะ
ตอนช่วงเดือนเมษายนในรายการก็ยังไม่ครบปีเลย
ก็ถือว่าเงินนั้นยัง คุ้มครองอยู่ไงคุณประกันนั้นยังคุ้มครอง อยู่ คืออยากให้กระติกออกมาพูดบ้า
ทีนี้ถามคุณฮิปโปว่าคุณฮิปโปและได้บอกแม่
ได้บอกแม่ของแตงโมหรือยัง
คุณฮิปโปบอกว่าได้บอกแม่คุณแตงโมแล้ว
แล้วเมื่อวานนะคุณฮิปโปมีการต่อสายพูดคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมด้วย นะครับ
แล้วคุณแม่บอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีการเช็คนะ
ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นมีเรื่องประกันโผล่มาเลย
แต่พอเป็นข่าวเป็นคราวดังออกมาทำไมมีเรื่องของเงินประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านบาทโผล่มาอีกแล้ว
นี่นะฮะเป็นสิ่งที่คุณฮิปโปเขาเปิดเผยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูนะ
เพราะว่าพูดประเด็นนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะสรุปแล้วคุณตังโมเนี่ย
เซ็นเซ็นรับน้องอิสเตอร์เป็นลูกบุญธรรมแล้วหรือยัง
แล้วถ้าเกิดสมมุตินะยังไม่ได้เซ็นรับ
แต่ระบุชื่อน้องอิสเตอร์เป็นผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์นี้
น้องเนี่ยยังได้ไหมถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นญาติกันโดยสายเลือด
ทีนี้เราก็เลยต้องไปปรึกษาทนายไปสอบถามทนายค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์เนี่ยนะคะก็ได้เปิดเผยเรื่องนี้เอาไว้ด้วย
บอกว่าน้องอิสเตอร์เนี่ยนะสามารถรับเงินประกันได้
ตามที่คุณตังโมระบุไว้เป็นผู้รับผลประโยชน์ตามกรมทัน
คือไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดนะ
ดังนั้นต่อให้ ไม่ได้ เซ็นรับเป็นลูก บุญธรรมตามกฎหมายน้องวิกเตอร์ เป็นผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์นะครับ
ก็จะสามารถรับเงินกรมทันตรงนี้ได้
เพราะว่าเงินสินไหมทดแทนในกรมธรรม์ไม่ถือว่าเป็นมรดก
น้องอิสเตอร์ก็เลยมีสิทธิ์ในการรับเงินดังกล่าว

แต่ก็จะต้องมีผู้แทนโดยชอบทำ
คือใครล่ะแม่ตามกฎหมายของน้องอิสเตอร์ก็คือคุณกติก ครับ
แต่ทีนี้การจะเอาเงินไปใช้เนี่ยอันนี้ต้องขออนุญาตจากทางศาลก่อนนะ
ดังนั้น คุณผู้ชมเดี๋ยว ฟังใน ส่วนนี้ ที่ทนาย เดชาอธิบายหน่อยค่ะ สิทธิ์ในการได้รับเงินดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่แตงโมถึงแก่ความตาย น้องอีเตอร์เป็นผู้รับประโยชน์ตามกรมธรรม์นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ น้องแตงโมถึงแก่ความ
ตายนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ค่าสินไหมทดแทนนะตามกรมธรรม์นั้นนะครับในฐานะผู้รับประโยชน์นะครับ ส่วนการจดทะเบียนบุตรบุญธรรมหรือไม่นั้น ไม่เกี่ยวฮะเพราะว่าเงินที่ได้จากค่าสินไหมทดแทนในเรื่องกรมธรรม์เนี่ย
นะครับมันไม่ใช่มรดกนะสิทธิ์ในการได้รับเงินดังกล่าว
เกิดขึ้นหลังจากที่แตงโมถึงแก่ความตายไปแล้ว
ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบของเด็กนะฮะของผู้เยาว์นะครับ
ก็แสดงให้เห็นผู้ตายคือ คุณแตงโมนั้นก็รักรักลูกของคุณกติกมาก
นะ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจะยกให้ใครก็ได้นะครับ
เป็นไปตามเงื่อนไขตามกรมธรรม์เป็นไปตามเกี่ยวกับเรื่องสัญญาประกันภัยนะ

ประกันที่ทำเนี่ยมันเป็นประกันอุบัติเหตุ
ถ้าเกิดว่าคดีพลิกตรงนี้กรมธรรม์จะเปลี่ยนไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับนะยกเว้นผู้รับประโยชน์เนี่ย
คือใครที่เป็นผู้รับประโยชน์ไปฆ่าผู้เอาประกันตาย
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็ย้ำที่ทนายเดชาบอกนะครับ
เป็นสิทธิ์โดยชอบในทางกฎหมาย
เงื่อนไขตามสัญญาประกันภัยอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ใช่แต่ทีนี้นักข่าวก็ยังถามไปด้วยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ
แล้วอย่างแม่ของคุณตังโมเนี่ยสามารถคัดค้านเรื่องนี้ได้ไหม

ทนายเดชาบอกว่าไม่ได้นะ

ไม่ได้เป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในประกันนี้

อันนี้ในแง่กฎหมายคือเราก็อยากรู้

คุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมนะฮะ
คือเมื่อเช้านักข่าวของเราคือคุณสิริวัณรักษัตริย์คุณตาย
ที่ไปตามคดีนี้อยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะฮะ
ก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณแม่พนิดาเลยนะครับ
บอกแนะนำตัวเองคุณแม่ขาหนูจากไทยรัฐนะคะ
คุณแม่คุณแม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับกรมฐานประกันภัยฉบับนี้ไหมคะ

ว่ารายการซุปตาพาฟินเขาเคยมอบให้กับคุณแตงโม
และคุณแตงโมยกผลประโยชน์ให้กับอิสเตอร์นะครับ
คุณแม่บอกว่าโอ้โหคุณแม่ยังให้คำตอบไม่ได้นะเรื่องนี้
ว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์กำลังให้ทนายตรวจสอบอยู่นะครับ
คือแม่บอกว่าเรื่องของทั้งทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินของลูกสาวแม่เนี่ย
ตอนนี้ปรึกษาผู้ทำบัญชีนัดคุยกันสองวันนะครับ
ถึงจะเคลียร์กันได้ทุกเรื่องนะฮะ
ดังนั้นเรื่องกรมทันที่โผล่ขึ้นมาใหม่เนี่ย
แม่ยังให้คำตอบไม่ได้แม่ต้องขอความรู้
จากทางฝั่งของทนายเขาสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ
ฟังเสียงตอนนักข่าวโทรไปคุยกับคุณแม่ฮะ
กันซึ่งออกมาเมื่อแตงโมเสียชีวิตแล้ว

กรรมฐานอันนี้ออกมา อ่าลองคิดดูไม่ อืม
รู้เลยว่าเขาได้มอบอะไรให้อิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่รู้

เขาจะต้องบอกคุณแม่เพราะคุณแม่จะเป็นคนซื้อ อย่างซื้อเปียโนเนี่ยสามพันบาทเนี่ยคุณแม่ซื้อให้

แต่คุณแม่เห็นเห็นสื่อคุณบุญธรรมในรายการเมื่อกี้นะกับคุณธัญญานะคะ อาจอาจจะ คืออย่างที่หนูบอกอะมันไม่ได้เซ็นเป็นบุตรบุญธรรมไม่ได้ยังไม่ได้เซ็นเป็นทางการ ถูกไหมคะมันก็ไม่มีสิทธิ์ เนี่ย

แตงโมยังไม่ได้จดทะเบียนรับรองลูกของกติก

ไม่มีเอกสารเซ็นรับรองแต่อย่างใดนะครับ
ดังนั้นตอนนี้เตรียมปรึกษาทนายเรื่องให้ผู้รับผลประโยชน์ในกรม
ภัยเนี่ยกรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุต่างเนี่ย

หรือว่าทายาททางสายเลือดเท่านั้นหรือเปล่า
ทายาททางสายเลือดเนี่ยถ้านอกจากบุตรแล้วเนี่ย

กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องมีการตรวจสอบกันอีกนะรอ
ว่าคุณแม่จะปรึกษาทนายปรึกษาผู้ทำบัญชี
เกี่ยวกับทั้งทรัพย์สินหนี้สิน
แล้วก็เงินประกันของคุณแตงโมอย่างไรนะฮะ